ถ่ายบรรยากาศคนไปร่วมงานบุญแซนโดนตาเดือน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ โอ้ถ่ายอันนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
มันก็ต้องมีหลายภาพมาให้ดูกัน

เขาจัดงานประเพณีแซนโดนตาศาสตร์เดือนสิบค่ะ
เป็นประเพณีวันศาสตร์ของคนเชื้อสายวัฒนธรรมเขมร
ที่ครอบครัวและเครือญาติได้มาพบปะพบหน้ากัน
เพื่อที่จะทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
อย่างที่นี่ก็คืออนุสวรีพระยาสุรินทรภักดีศรีนรงจางวาง

ชาวบ้านมาประกอบพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษต่อหน้า
นุสวรีเจ้าเมืองคนแรกจังหวัดสุรินทร์นะ
ทำพิธีตามความเชื่อเป็นสิริมงคลกันแล้ว

บรรดานักเสี่ยงโชคไม่พลาดหรอกค่ะ
มาส่องหาเลขเด็ดจากทูปเสี่ยงทายที่ปักอยู่บนผลกล้วย

งานนี้ไม่ใช่แค่ดิฉันที่ถ่ายนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็หยิบมือถือมาถ่ายแช่กลับไป
หวังว่าจะได้โชคได้ลาบในงวดที่จะถึงนี้

อีสานใต้ยังมีหลายจังหวัดที่มีชาวไทยเชื้อสายเขมร

ประเพณีแซนโดนตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน
หรือตากระจะอยู่ที่อำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกด
ที่นี่ก็งานใหญ่เห็นไหมคะมีการจัดพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษด้วยเช่นเดียวกัน
งานนี้นอกจากเส้นไหว้บรรพบุรุษแล้วยังมีการเดินขบวน

แล้วก็นี่ ขี่ช้างไม่ได้จับตั๊กกะแตนขี่ช้างมาชมความงามของเมือง ขี่ช้าง
แล้วก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ส่วนใหญ่คนที่ขี่ช้างก็เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองเป็นผู้ปกปักรักษาเมืองเป็นผู้คุ้มครองดูแล
งานที่ศรีสะเกดนี่เขาจัดใหญ่สวยงามนะนี่
มีการแสดงรำอับสราด้วยก็เป็นการแสดงของอีสานใต้แบบนี้ที่มีความสวยงาม
แล้วก็มีกลิ่นอายของเขมรด้วย
สวยงามแบบนี้อ้าวถึงต้องถ่ายรูปมาให้ดูกันไง